เรื่องเกษตรกรที่จังหวัดระยองครับสองสามีภรรยา
บอกว่าทำเกษตรผสมผสานและที่สำคัญที่สุดครับ
สร้างรายได้ช่วงมีหน้าแรงฤดูแรงแบบนี้แหละครับ
แบบว่าสร้างผลผลิตดีเลยทีเดียวครับ
นายทองอยู่และนางจำรองวงชัยยาสองสามีภรรยา ก็กำลังช่วยกันเก็บมะระขี้นกครับ
ในสวนเกษตรผสมผสานขนาดสองไร่เศษ ในตำบลชากบก อำเภอบ้านค่ายจังหวัดระยอง นะครับ
นายทองอยู่ก็บอกว่าประกอบอาชีพทำนาทำสวนกันมาสองคนผัวเมียนี่แหละครับ
ช่วงหน้านาเดือนกรกฎาคมก็ปลูกข้าวหอมมะลิ หลังเก็บเกี่ยวแล้วก็ในเดือนธันวาคมก็จะเริ่มมาทำเกษตรผสมผสาน
ปลูกทั้งมะรักขี้นกข้าวโพด ถั่วฝักยาวและแตงกวานะครับ ครับ
โดยมะรักขี้นกก็จะใช้เวลาปลูกเดือนครึ่งครับหรือประมาณ สี่สิบห้า วันเท่านั้น
ก็เริ่มติดผล จากนั้นครับครบสองเดือนก็เริ่มมีผลผลิตออกขายได้
แล้วก็ทยอยเก็บไปเรื่อยนะครับยาวไปถึง สี่ถึงห้า เดือนเลยทีเดียว
เก็บได้วันละ สี่สิบถึงห้าสิบ กิโลกรัม ขายกิโลกรัมละ สิบห้า บาท
ส่วนข้าวโพดจะเก็บวันเว้นวันนะครับขายกิโลกรัมละสิบสามบาท
และถั่วฝักยาวกิโลกรัมละ ยี่สิบ บาท จะทยอยเก็บพร้อมกับแตงกวาครับ
มีพ่อค้าแม่ค้ามารับซื้อถึงหน้าสวน แต่บางครั้งว่างๆก็นำไปขายเองในตลาดซากกอไผ่
ครับ ในอำเภอบ้านค่ายเพื่อพบปะลูกค้าด้วยตัวเอง ก็แลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันแล้วครับ
ไปขายด้วยคุยกันด้วยนะครับ ลุงทองอยู่เกษตรกรผสมผสานก็เล่าว่า
เมื่อก่อนปลูกบวบหอม แต่มีแมลงและโรครบกวนเยอะครับ จึงเปลี่ยนมาปลูกมะระขี้นก มีโรคน้อยกว่านะครับ
ดูแลง่ายกว่าลงทุนทีเดียวเก็บผลผลิตได้ต่อเนื่องสร้างได้รายได้นะครับ
เดือนละ สองหมื่น บาทเลยทีเดียว พอเดือนเมษายนพืชผักก็จะขายหมดครับ อืม
ก็เตรียมการนะครับเพื่อจะปลูกข้าวหอมมะลิปรับพื้นที่ในเดือนเพื่อจะรองรับในเดือนกรกฎาคมที่จะถึงต่อไป
ทำแบบนี้มาทุกปีหมุนเวียนกันไปแต่ปีนี้นะครับหน้าแรงแรงมากๆ
ก็จะปลูกมันเทศแทนสร้างรายได้นะครับว่าการปลูกมันเทศแทนนะครับ
เป็นการสร้างรายได้ตลอดทั้งปีคือว่าหาพื้นที่แบบว่าห้ามว่างเลยทีเดียวนะครับ ครับ
ลุงทองอยู่บอกอีกว่าการกำจัดแมลงศัตรูพืชไม่ใช้สารเคมี ไม่ใช้สารเคมีนะครับย้ำ
แต่จะนำเปลือกไม้สักมาแช่เหล้าขาวและยาสูบ นี่สูตรของคุณลุงทองอยู่นะฮะ ค่ะ ค่ะ
ทิ้งไว้หนึ่งคืนนำมาผสมน้ำฉีดพ่นกำจัดเพี้ยแมลงได้ดี
ไม่เป็นอะไรอันตรายต่อผู้คนนะครับ ลดต้นทุนการซื้อสารเคมีมาฉีดพ่น
ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีนะครับ เรื่องของเรื่องคือนำเปลือกไม้สักมาแช่เหล้าขาวและยาสูบ
ทิ้งไว้หนึ่งคืนเป็นสารอ่าเป็นสิ่งที่ดีเป็นสิ่งที่แปลก
และเป็นสิ่งที่ใหม่เป็นเคล็ดลับใหม่ของลุงทองอยู่นะฮะ
มาฉีดครับครับไล่แมลงไล่แมลงมีหลายสูตรนะครับ
บางพื้นที่ก็ใช้ลูกคูณนะครับมาผสมน้ำก็ฉีด
แต่อันนี้เป็นลูกเป็นไม้สักมาผสมเหล้าขาวนะครับ
เหล้าขาวก็แพงแต่ว่าหลายสูตรนะครับ
แล้วแต่พื้นที่นะครับก็แปลกดีเหมือนกัน
เป็นเคล็ดลับแต่ลุงทองอยู่บอกไม่ลับแน่เปิดเผยเผยแพร่ให้ทุกท่านได้ทราบเพราะ